ราวียังไงขู่ทำร้ายแล้วโพสต์ประจานด้วย
ทำแบบนี้มาสามปีครับคุณผู้ชมล่าสุดนะครับ
เดินมาถีบมอเตอร์ไซค์ล้มแบบนี้เลยครับ
มันถ่ายวิดีโอใช่ป่ะหรือว่าอะไร อืม
พยาบาลหรือผู้ช่วย
ดูดิล้มแรงด้วย

นางสาวกันวราอายุยี่สิบห้าปี

มาขอความช่วยเหลือจากสายใหม่ต้องรอด
หลังจากเธอนะครับโดนแฟนเก่าตามรังควานมาตลอดสามปี

กระทั่งเหตุการณ์เนี่ยมันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆล่าสุดวันสงกรานต์เลยครับ
สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาแฟนเก่ามาถีบมอเตอร์ไซค์เธอจนได้รับความเสียหาย
นอกจากนี้นะครับยังส่งข้อความขู่ฆ่าครอบครัวด้วยเธอเลยอย่างนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ
ลงบันทึกประจำวันไว้ครับแต่แฟนเก่าก็ยังตามรังความคูเรื่อยมา
บางครั้งก็จะตามมาที่ร้านตัดผมเพื่อจะมาทำร้ายแล้วยังโพสต์ข้อความลงในสื่อโซเชียลนะครับ
ในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงด้วยทำให้เธอได้รับความเสียหาย
ส่วนสาเหตุที่เลิกกันไปนะครับคุณผู้ชมครับก็เพราะตลอดเวลาที่คบกัน
มักจะมีปากเสียงทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งแล้วฝ่ายชายมักจะทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำ
แม้กระทั่งต่อหน้าลูก มิหนำซ้ำยังกีดกันไม่ให้เธอเนี่ยได้เจอลูกด้วย
เวลาจะเจอลูกแต่ละครั้งต้องแอบไปหากันที่โรงเรียนครับคุณผู้ชม
นางสาวกันวรานะครับยังเล่าอีกว่าเธอเนี่ยอยากจะพาลูกมาอยู่ด้วยนะครับ
เพราะว่าพ่อเนี่ยคนเป็นพ่อเนี่ยนะอารมณ์ร้อนบางครั้งก็ทุบตีลูกครับ
ลูกมีแผลฟกช้ำด้วยครับ
หนูเลิกลากับอดีตแฟนไปค่ะแล้วก็เขายังตามรังควานตลอดสามปี
เขารุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนเขามาก่อเหตุล่าสุดเมื่อวันที่สิบสามเมษา
มาทำร้ายรถหนูแล้วก็ขู่ขู่ฆ่าส่งข้อความไปหาทางครอบครัวหนู
ค่ะว่าจะขู่ทำร้ายหนูซึ่งหนูก็ไปแจ้งความดำเนินคดี
แต่ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าจนคนร้ายก็มาก่อเหตุซ้ำอีก
ตามมารังความหนูตลอดค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้

หลังจากรับเรื่องก็ได้พาผู้เสียหายไปแจ้งความ

เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่จะออกหมายจับ
เพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ